อยู่ตรงนี้เสร็จไหม
ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิค
อ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย

ข่าวใส่ไข่ สด คุณคุณนี่มันแบบไร้มา
โอ๊ยหนุ่มเธอชั่วกว่าอีกนี่ของใคร
ไม่ได้จะให้ซบตรงนี้หน่อย โอ้โห เนี่ยแล้วเนี่ยของใคร
ของผมใครเอามาวางไว้เนี่ย เอาเอาเอา ก็บอกแล้วช่วง
เวลาหกโมงนี้ ช่วงอันนี้ของทีมช่างผมช่างผมเราไว้ วันนี้ของใคร

ซึ่งเขาบอกว่ามันอ่อนโยนจากธรรมชาติ

มันจะถนอมผิวอันบอบบางอ่อนโยนเนี่ย

จริงสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสู่ออร์แกนิค

คุณนี่มันจริงเลยนะน่าเกลียดมากเลยอะ

นี่รายการสดนี่คุณทำจากขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ อย่างนี้ฉันเสริม
คุณน่าจะไปทำรายการแฉนะอย่างนี้คำแบบนี้

โอเคนะครับไปเรื่องแรกวันนี้นะฮะ

ตอนนี้ก็แตะสามหมื่นวันแรกนะครับ

ป่วยสะสมอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อย กับ สิบ รายนะครับ

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบค.
ท่านก็แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ

บอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สี่ร้อยห้า รายนะครับ
ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยห้า ราย
รักษาหายเพิ่มไปอยู่ที่สามสิบสองราย
กลับบ้านไปแล้วนะฮะสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยกับหนึ่งราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัวนะฮะ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ราย
และยอดรวมผู้เสียชีวิตนะครับในประเทศไทยอยู่ที่ เก้าสิบห้า รายนะครับ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะฮะตอนนี้ก็แบ่งเป็นหนึ่งนะฮะ
จากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการ หนึ่งเก้า
แล้วก็ยังมีค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ราย
แล้วก็สามนะฮะผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ขณะเดียวกันนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมจนถึง เจ็ด เมษายน
ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดจากสถานบันเทิงอยู่ที่ห้าร้อยสี่ราย
จึงมีแนวคิดนะฮะที่จะมีการปิดสถานบันเทิง
ปิดแล้ว ปิดไปแล้ว อ่า แล้วก็สถานประกอบการนะครับ
คล้ายกับสถานบันเทิงว่าจะเป็นผับบาคาราโอเกะแล้วก็สถานประกอบการกิจการเช่นอาบอบนวด
จำนวน สี่สิบเอ็ด จังหวัดนะฮะ โดยมีการพิจารณาจากจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อ
และจะปิดอย่างน้อยทั้งหมดสิบสี่วันนะครับทั้งนี้จะเสนอเข้าที่ประชุมสบคชุดเล็กในวันพรุ่งนี้นะฮะ
นั่นแน่นอนว่าตอนนี้ที่สายพันธุ์ที่เรากำลังระบาดกันอยู่วันนี้คุณหนุ่มก็ได้มีโอกาสพูดคุยไปนะฮะ
ว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์อังกฤษ คำถามหนึ่งว่าไอ้สายพันธุ์อังกฤษเนี่ย ถูกต้อง
มันเดินทางเข้ามาประเทศไทยได้ยังไงโดยเบื้องต้นเขาบอกว่ามันมาจากแรงงานฮะ
มาจาก แรงงานกัมพูชา หนึ่งส่วนหนึ่งนะฮะ อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมาจาก มาจากแรงงานกัมพูชาส่วนหนึ่ง
จริงๆเขาเรียกว่าเป็นเป็น เขาเรียกอะไรอะเป็นสายพันธุ์สหราชอาณาจักร
เขาเรียกอย่างนั้นเลย เขาจะเรียกแบบนี้นะครับก็จะเป็นจากที่ก่อนหน้านี้มีเข้ามาเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ย
รู้สึกจะสี่ครอบครัว ที่เดินทางเข้ามาแต่ว่าตอนนั้นมีการกักตัวเอาไว้
แต่หลายคนก็ยังงงอยู่ว่าทำไมสายพันธุ์นี้มันมาโผล่อยู่ที่ทองหล่อ
ทองหล่อคำถามนี้ว่าทำไมสายพันธุ์นี้มาออกมาโผล่อยู่ที่ทองหล่อ
มันเป็นคำถามอย่างที่เราเคยพูดกันบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ย
ทุกสายพันธุ์เดินทางเข้ามาประเทศไทยหมดแล้วนะแอฟริกาเรามาแล้ว ยังยังยังยังยัง
ไม่แอฟริกามาแล้ว อยู่ใน state แต่ว่าแต่ว่าแต่อยู่ ไม่ได้เข้ามาถึงใน
ก็ใช่เรากักได้ตอนที่จะประกวดนางงามถูกต้องไหมฮะตอนนั้นเรากักไว้ได้อยู่แล้ว
แต่สายพันธุ์อังกฤษเคยมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งสายพันธุ์อังกฤษเนี่ย
เขาเคยเดินทางเข้ามาแต่เราก็ตอนนั้นเราประกาศว่าอยู่ในสเตจคอรันทีน
ก็คือกักตัวเขาไว้ทันสายพันธุ์อเมริกามันมีมาอยู่แล้ว

ตอนนี้ที่กำลังระบาดกันอยู่จริงก็คือสายพันธุ์อังกฤษนะครับ
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยทางด้านวันนี้ในศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณเนี่ย
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยที่ปรึกษาสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า
เขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คครับถึงการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อังกฤษ
เขาโพสต์ว่ายังไงเขาโพสต์ว่าโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อังกฤษ
การระบาดในประเทศไทยมีการระบาดของสายพันธุ์อังกฤษอย่างมากในประเทศเขมร
เริ่มจริงเนี่ยจากเขมรเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ครับ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงวันนี้สิบเก้ามีนาคม
ตั้งแต่จนถึงยี่สิบกุมภาพันธ์ถึงสิบเก้ามีนาคมหกสิบสี่คือหนึ่งเดือนเกือบหนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ย
ผู้ป่วย หนึ่งพันห้าร้อย คนครับสายพันธุ์ที่ตรวจพบรายงานโดยองค์การอนามัยโลกเนี่ยเป็นสายพันธุ์อังกฤษ
แล้วก็การแพร่กระจายเนี่ยแปลกมันรวดเร็วกว่าที่เราเคยเจอกันมา
อันนี้คุณหมอบอกอย่างนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ต้นต่อการระบาดในประเทศไทยครั้งนี้
มันเกิดจากสายพันธุ์อังกฤษนะครับครั้งนี้ไม่น่าจะมาจากสถานกักกัน
หรือ state quarantine ที่เรา state quarantine กันอยู่เนี่ยนะครับ
น่าจะมาจากการเคลื่อนย้ายของประชาชนระหว่างประเทศเขมรและไทย
แล้วก็พบสายพันธุ์นี้ในเขมรตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
แล้วก็ยังระบาดอย่างรุนแรงในเขมรแรงงานต่างด้าว
หรือคนไทยที่ข้ามไปข้ามมาน่าจะเป็นต้นเหตุในการแพร่ระบาดครั้งนี้ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาขนาดเดียวกัน
วันนี้สอบคอชุดเล็กเขามีการประชุมกันเลยว่าหลายจังหวัด
เรารู้ว่าเขาให้เดินทางได้แต่มีอีกหลายหลายจังหวัดที่วันนี้เขาบอกว่า
เฮ้ยยังไงก็ต้องกักตัว ต้องมีการกักตัวเกิดขึ้น
คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าใครเดินทางจากพื้นที่เสี่ยง นะครับ ฮะ
ไปในจังหวัดเขาเนี่ยทางพ่อเมืองของเขาเนี่ย

สีมันไม่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ก็เอาจริงคือ

แต่มันจะต้องแบบว่าบางจังหวัดเขาก็ให้ไปกักตัวไง

ถ้ามาในพื้นที่ห้าจังหวัดที่เป็นสีแดง
กรุงเทพปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรประการนครปฐม

บึงการพี่กะจะไปบึงการที่เขาบอกว่าแน่นอนกักตัวแล้วสิบวัน
คือถ้าเกิดเข้าไปในจังหวัดเขานะ คือวันนี้ให้กักตัว ใช่เข้าจังหวัด
เราไม่อยากจะไล่ทำเพราะว่าวันนี้ดาราแบงค์ทิติสอสอของพักภูมิใจไทย
วันนี้มันกระจายไปไกลแล้วจริงนะครับที่รามาติด
ตำรวจตอนนี้ล่าสุดตำรวจแบ่งแล้วตำรวจที่ติดโควิดเนี่ยสี่สิบสองคนกัญชัย

มีของสอนอรัฐนาธิเบสที่มีที่มีติดก็เลยกลายเป็นว่าในสอนอ
ก็เลยต้องมีการมาแบบว่าเอานายตำรวจมามาตรวจโควิดกันใหญ่
หรือแม้กระทั่งวันนี้หัวหินแตก

คนเนี่ยที่หัวหินรู้สึกจะมีการระบาดกันหนักพอสมควร

เพียงแต่ว่ามีการยกเลิก
การจองโรงแรมเดี๋ยวคนจะตกใจไม่ได้กัน
คือเขายังไม่ได้บอกว่าห้ามเข้าจังหวัดนะคะ
แต่อย่างที่หัวหินก็คือมีร้านร้านหนึ่งที่หัวหิน
เขามีผู้ที่ป่วยโควิดไปใช้บริการ
แล้วก็มีการติดกันในนั้นอะไรประมาณนี้

เราเข้ารายการก็คือโฆษกรัฐบาลโฆษกรัฐบาลก็ประกาศกักตัวแล้วนะฮะ
เพราะว่าไปเรียนวปอวปอปรากฏเพื่อนวปอติดโควิด

เพราะฉะนั้นกลุ่มวปอซึ่งวปอนี่ก็คือมีเฉพาะแบบ

ปรากฏ เขาไปเรียนวปอมาวันนี้เขาบอกเอาละเมื่อมีวปอติดตัวโฆษกรัฐบาลก็ต้องกักตัว
ไล่เรียงมาไม่จบหรอกฮะเพราะว่ามันมีหลายบริษัทเหลือเกิน
อันนี้มีทีมนักแสดงนะคะในกองละครแค้นรักสลับชะตาอันนี้เขามีการเลี้ยงปิดกล้องกันแล้วนักดนตรีที่ไปเล่นในงานเนี่ยเขาติดโควิดก็เลยได้รับผลกระทบกันไปทั้งทีมเลยสำหรับนักแสดงแล้วก็ผู้จัดละครเรื่องแค้นรักสลับชะตาที่ได้ไปจัดงานเลี้ยงฉลองปิดกล้องกันที่ร้านแชร์สาขาพระรามเก้านะคะซึ่งเป็นห้องส่วนตัวแต่ปรากฏว่ามีนักดนตรีในงานเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางคุณอ้อมพิยดาก็เป็นผู้จัดละคร
หาเชื้อแล้วโดยผลเป็นลบก็คือไม่พบเชื้อแต่จะกักตัวต่ออีกสิบสี่วันทางด้านนักแสดงค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณอเล็กธีรเดชน้ำตาลพิจักขณาแล้วก็บัวนรินทิพย์ก็ไปร่วมงานด้วยเช่นกันแล้วทั้งหมดก็มีการไปตรวจหาเชื้อแล้วผลออกมาเป็นลบก็คือไม่พบเชื้อนะคะแล้วก็จะเริ่มกักตัวให้ครบสิบสี่วันตามข้อกำหนดต่างๆอย่างเช้าวันนี้ก็
โดยที่น้องบอกว่าน้องไม่ได้มีอาการของโรคแต่อย่างใดเลยค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ส่งผลกระทบถึงบุคคล
แล้วก็สถานที่ต่างที่ได้ไป ผมรู้สึกเสียใจจริง
ทางด้านคุณเวย์ก็แจ้งผ่านอินสตาแกรมเมื่อวันที่สองเมษายน
อันนี้ก็จะเป็นคลับลักษณะเดียวกับไอ้ตัวคริสโซคลับใกล้เคียงกันเลยอันนี้นะคะ
แล้วก็ได้รับแจ้งในวันที่ ห้า เมษายนว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อันนี้คือการตรวจครั้งที่สองคุณเวย์แล้วแต่วันต่อมาเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกเอ๊ะมันมีอาการไข้ต่ำ
แล้วก็เริ่มรู้สึกเจ็บคอไม่สบายตัวก็เลยเดินทางไปตรวจซ้ำ
อย่างที่บอกไปปรากฏว่าพบเชื้อเขาก็ต้องขอโทษกับทุกคนที่ได้รับ
ขณะเดียวกันวันนี้ที่เป็นที่พูดถึงกันคือคณะลิเก
คณะลิเกเนี่ยก็คือเริ่มจริงเขาบอกนครสวรรค์
แล้วลิเกเนี่ยเขาจะเดินทางไปตามต่างจังหวัดต่างถูกต้องไหมครับ
ปรากฏลิเกติด ลิเกติดโควิด
แล้วก็ลิเกเนี่ยมีการเดินทางไปจริงแล้วเนี่ย
ผู้ติดโควิดเนี่ยเป็นแค่คนเดียวนะฮะเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวอำเภอชุมแสงชุมแสงที่อยู่ในละครใช่ไหม
ตอนนั้นที่คุณไอ้ใหม่เล่นใช่ไหมนครสวรรค์เนี่ย
มีอาชีพเป็นลิเกมีเพื่อนร่วมคณะลิเกอีกยี่สิบแปดคน
ก็ยังต้องรอว่าผลของ๒๘คนเป็นยังไง
แล้วก็เดินทางไปเล่นหลายแห่งพอสมควรไปเล่นชัยนาฏ
ไปเล่นอุทัยธานีไปเล่นพิศนุโลก

ขณะเดียวกันคำถามที่เราถามว่า วันศุกร์นี้เราจะเดินทางกลับบ้านกันได้ไหม คำถาม คือมีการประกาศจากทางการว่าสามารถคืนตั๋ว คืนเงินได้ ตั๋วได้ ถูก คือ คือจริงๆเนี่ยถามว่าเดินทางได้ไหมเดินทางได้ แต่ว่าอย่างที่บอกไป การรถไฟก็คืนได้
ว่าถ้าเกิดคุณเดินทางไปในแต่ละจังหวัดที่เขามีการประกาศอยู่แล้วว่าถ้าไปปุ๊บเนี่ยต้องกักตัวอยู่ในจังหวัดของเขาเนี่ยอันนั้นก็ต้องทำตามกฎหรือถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าคุณจะ เก็บตัวเองไว้
ก่อนยังไม่ต้องไปนะฮะอยู่เฉยก่อนก็จะดีเพราะว่า
ตอนนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือ

การนี้เยอะมากมากคือจะไม่มีอาการออกเลยนะฮะ ใช่
ต่างจังหวัดอาจจะเป็นพ่อเท่าแม่แก่ต่างนานาเนี่ย
แล้วไปปล่อยเชื้อให้กับเขา
เขาก็มีโอกาสที่จะมีประเด็นที่เขาจะติดโควิดแล้วโอ้โหคนแก่

อะไรแบบเนี้ย ในแพทย์ทวีสินก็บอกอย่างที่คุณหนุ่มบอกว่ามีการแบ่งแบ่งพื้นที่ใช่ไหม
บอกว่ายังไม่มีจดหมายทางราชการมา

สายการบินไม่แน่ใจแต่ว่าทางรถไฟเนี่ยชัดเจน
ก่อนประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือหนึ่งวันบางทีไปแบบกระชั้นชิดมากอาจจะไม่ได้
ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เขาให้อนุมัติในหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานเนี่ย
พิจารณากำหนดแนวทางการปฏิบัติงานนอกสถานที่
หรือกำหนดวิธีการปฏิบัติราชการแบบยืดหยุ่น

พิจารณารูปแบบการทำงานในช่วงนี้ตลอดระยะเวลา
แต่มันก็คือติดสงการ
คือวันนี้มีโอกาสได้ฟังผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยา
เขาก็มีการเล่าเรื่องของตัวสายพันธุ์ของทางอังกฤษว่าแบบ
ว่ามันจะแบบว่าแพร่เชื้อกระจายได้ หนึ่งจุดเจ็ด เท่า

เขาบอกว่าสายพันธุ์ของอังกฤษเนี่ยลักษณะมันคือ
มันจะอยู่ในร่างกายของคนเราเนี่ยไม่เท่ากับสายพันธุ์จีน

เวลามันอยู่ในร่างกายเนี่ยพีคเลยคือห้าวัน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะอยู่ต่อไปอีกประมาณหกถึงเจ็ดวัน

แต่มันจะมีระยะอื่นที่ยังอยู่ภายในร่างกายอีกประมาณสักแบบห้าถึงเจ็ดวัน
หลังจากนั้นเนี่ยคือส่วนใหญ่เชื้อมันก็จะหายไปแล้ว
แต่สายพันธุ์อังกฤษเนี่ยพอมันอยู่ยาวปั๊บ
อาจารย์เฉลี่ยในการที่คนจะไปแพร่โดยที่แบบเราไม่รู้ตัวมันจะเยอะ
เพราะเชื้อมันอยู่ในร่างกายโดยที่เราไม่รู้
และระยะเวลาเชื้อมันอยู่ในร่างกายนานกว่าปกติ

แล้วในอังกฤษเองเนี่ยคือเขามีแบบเหมือนผลการทดลองออกมา
คือจากปกติเนี่ยสมมุติว่าเราเรานับสายพันธุ์จีเนี่ยเป็นหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเท่าอะนะคะ
แต่พอมาเจอไอ้สายพันธุ์ใหม่ที่มันมาของทางอังกฤษเขาเนี่ย
เขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันกระเด้งตัวแบบรวดเร็วมาก
มันก็เลยกลายเป็นเลขหนึ่งจุดเจ็ดขึ้นมาเนี่ย
มันเลยกลายเป็นแบบว่ามันดูเร็วขึ้น
เพราะว่ามันอยู่ในร่างกายมนุษย์นานกว่าโดยปกติที่มันควรจะเป็น
ซึ่งเขาบอกว่าการฉีดวัคซีนเป็นการลดอาการของโรคให้น้อยลง
ป้องกันการนอนโรงพยาบาลป้องกันการตายได้เกือบร้อยเปอร์เซ็น
แม้จะได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็ยังมีโอกาสติดเชื้อ

แล้วแต่ละค่ายวัคซีนนะคะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าประสิทธิภาพในการที่จะต่อต้านเชื้อไวรัส

แต่พอไปทดลองในสายพันธุ์ของอังกฤษ

ทดลองปุ๊บในสายพันธ์อังกฤษดันได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า

ดังนั้นเนี่ยตัววัคซีนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสายพันธุ์

ก็คือประเด็นของเรื่องของวัคซีนเนี่ย
ก็คือตอนนี้เนี่ยทางออยเองเนี่ยผ่านผ่านมาแล้วนะฮะ
ยี่ห้อนะเก้ายี่ห้อนะครับ
แต่ว่าทางของภาครัฐเองที่ได้มีการเอาเข้ามา

แล้วทำไมทาง เอกชนถึงไม่ได้มีการที่จะเอาเข้ามา

คือขอให้ผ่านออยเท่านั้นเอง
แต่ประเด็นคือทางภาคเอกชนเองเนี่ย

คือประเด็นไม่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ด้วยว่า
ทางเอเจนที่เขาขายวัคซีนพวกนี้เนี่ย

เพราะว่ามันเป็นประเด็นเรื่องของหนึ่งในการเก็บรักษา

น่าจะมีการกระจายยาได้ได้ดีกว่า
แล้วคือตอนนี้คือเจ้าวัคซีนพวกนี้เนี่ย

ก้าวข้ามขั้นตอนไปหนึ่งขั้นตอนด้วยซ้ำนะ

จริงมันควรจะต้องมีการทดลองมากกว่านี้

เพราะมันเป็นสถานการณ์เร่งด่วนทั่วโลก
ก็เลยต้องมีการนำเอาเอาจากวัคซีนพวกนี้

กลัวนะว่าถ้าเกิดฉีดไปปุ๊บเนี่ย

เป็นโควิดอัตราการเสียชีวิตเนี่ยนะ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์

แต่ถ้าเกิดคุณฉีดวัคซีนเนี่ยนะ

น้อยโอกาสนะน้อยกว่าหนึ่งต่อล้านคน

มีคุณหมอบอกอยู่บอกว่าแล้วถ้าเราลองเปรียบเทียบกับการ

ตราเฉลี่ยถ้าสมมุติเราเราข้ามถนนเนี่ย
ในการข้ามทุกวันโอกาสในการที่เราจะเสี่ยงโดนรถชน

สมมุติวันนี้เรามีวัคซีนมา

แต่สมมุติเราฉีดมันก็เหมือนกับการลัดขั้นตอนนิดนึง

เราพูดในบรรทัศน์ของการที่เรา
ได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์หมอ

ท่านก็เป็นอธิการบดีอยู่ที่สิริราชนะฮะ
หรือแม้กระทั่งไปคุยกับทางอาจารย์ธีรวัตรเหมจุธา
หลายท่านเนี่ยก็จะมีข้อมูลแต่ละอย่างเลย
รวมถึงก็ได้มีโอกาสคุยกับหลายท่าน
เรื่องของออยเรื่องของต่างนานาเนี่ยก็เลยมาเล่าให้ฟัง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องฟังจากทางตัวคุณหมอเองด้วยเหมือนกันนะฮะ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวทางเรามาพูดแล้วมันกลายเป็นเราเองก็ไม่ใช่หมอ
แต่ว่าเราได้ข้อมูลแบบนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟัง
วันนี้โรงพยาบาลรามกำแหงเตียงเต็มไปแล้ว
เตียงเต็มแล้วก็ รามคำแหงคือปกติก็คนเยอะอยู่แล้ว
ปกรณ์การการตรวจโควิดตอนนี้เขาขอระงับนะฮะใครที่จะเดิน

ขอปิดแล้วหนึ่งอุปกรณ์หมดแล้วก็เตียงเต็มไปเรียบร้อยแล้ว

ก็คือตอนนี้ในมุมของโรงพยาบาลเอกชนเองเนี่ย
ต่อคิวกันเนี่ยมากกว่าสองร้อยคิวที่จะมีการไปตรวจ
ทีนี้เขาก็เลยมีการขอความร่วมมือกันนิดนึงตรงที่ว่า
สมมุติว่าใครก็ตามแต่ที่อยู่ใกล้กับคนที่เป็นนะ
สมมุตินี่คือคนที่เป็น นี่คือคนที่เป็นนะ
คนที่ไปอยู่ใกล้เนี่ยคือคนที่มีความเสี่ยงสูง
คนนี้คุณไปตรวจเลยแต่คนที่เพิ่งมาเจอคนนี้
คนนี้เพิ่งมาเจอคนนี้คนนี้มาเจอคนนี้
อันนี้ความเสี่ยงต่ำรอก่อนได้
กักตัวเองไว้ก่อนอ่ารอก่อนแล้วรอคนนี้ก่อน

แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นความเสี่ยงต่ำแล้วไปตรวจปุ๊บ

ด้วยเวลาแล้วหรือว่าด้วยการต่อคิวแล้วเนี่ย
คนที่เขามีเสี่ยงสูงเนี่ยมันอาจจะอาจจะกระทบและถอยล่นลงไป
ไอ้แบบที่ตรวจเลือดเวลาเข้าสตูดิโอนั้นมันแม่น
ยำไหม อืมบางส่วนหนูว่าพอได้
บางคนก็บอก มันยังมีความผิดมันมันก็ยังมีคลาด

ในเมื่อย้ำยาตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันจะหมดเอา มันจะหมดเอา
เพราะว่าไอ้หมดผมว่าตอนนี้ไม่น่าจะหมดแล้ว
ไม่ไม่น่าจะ แต่ว่าอาจจะคนเยอะปริมาณที่จะรองรับอาจจะไม่พอ
ด้วยการตรวจเนี่ยคือกว่าจะรอมันใช้เวลาในการตรวจไง
คือเอาง่ายดาราตอนนี้เกือบสามฉันว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ตูนตูนบอดี้แลมพุทธเอ่ยน้องนายเอ๋ยตอนนี้ก็ต้องกักตัว
เพราะไปเตะฟุตบอลกันถูกต้องไหมฮะ ไปมอบสนาม
ไปมอบสนามฟุตบอลกันใช่คนที่ในงานเป็นไง
เขาบอกว่าแต่เขาไปตรวจโควิดแล้วปรากฏว่าเป็นลบนะฮะ
แต่ก็ยังต้องกักตัวสิบสี่วันไปรู้สึกจะไปที่สนามฟุตบอล
ย่าเทียมมาตรฐานสากลโครงการร้อยสนามฟุตบอลเนี่ย
มาร่วมงานก็เลยต้องกักตัวกันหมดเลยนี่ดารา
รู้สึกหญิงรัฐากองถ่ายรู้สึกเป็นกองถ่ายเมืองนอก
ก็มีคนติดก็เลยต้องหยุดหมดเลยมีข่าวถึงขนาดบอกว่าผู้จัดการของแต้วติดอีกแล้ว
กักตัวอีกแล้วแต้วกักตัวอีกแล้ว
นึกออกว่าเขาบอกมีถึงขนาดว่าผู้จัดการคนที่เคยติด
ตอนนี้ก็เลยสงสัยว่าใช่เฟิร์นหรือเปล่าใช่คนที่เคยติด
น้องเฟรมน้ องเฟรมใช่ไหมใช่เฟรมหรือเปล่า
เดี๋ยวขอให้แต้วตอบหน่อยว่าใช่เฟรมติดโควิดอีกรอบนึงแล้วหรือเปล่า
แต่แต้วก็ประกาศกักตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ

แล้วแต่ว่าแต่ว่าที่กักน่าจะประมาณรอบสองหรือรอบสามนี่แหละมั้ง
รอบแรกครั้งหนึ่งก็ผู้จัดการรอบที่สองตูม

ถามว่าพี่หนุ่มต้องปิดโลโก้เลยเหรอไม่ใช่นะมันเป็นแบบนี้

แต่ก็ยังมีคนตามหาอยู่ว่า

เพราะว่าวปอนี่คือระดับประเทศเรียนกันหมดเลยนะ
รู้ทีหลังทัวร์ลงหนักมากนะคะเปิดเถอะ อืม
ทีนี้ก็เมื่อกี้อย่างที่พูดไปยังพูดไม่จบนะเรื่องนิดนึงคือเรื่องขออีกนิดนึงคือเรื่องของวัคซีน
ว่าทำไมทางโรงพยาบาลเอกชนถึงยังไม่เอามา
เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีของคือยังดิวไม่ได้
ผมเชื่อว่าถ้าดิวได้เดี๋ยวเอาเข้ามาแน่นอน
ตรงนี้คือที่เป็นประเด็นยังสับสนกันอยู่เนี่ยแต่เท่าที่ผมทราบมาเป็นแบบนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ในมุมของวัคซีนว่าจะต้องฉีดหรือไม่ฉีด
ควรจะต้องฉีดนะครับคุณจะต้องฉีดจริงเพราะว่าอัตราการเสี่ยงในการแพ้และเสียชีวิต
อย่างที่บอกไปนะมันน้อยกว่าหนึ่งในล้านคน น้อยกว่าหนึ่งในล้านคนนะฮะคือคุณลองคิดดูนะ คือ ใช่
ไม่ใช่ครึ่งคนลงไปกว่านั้นอีกต่อต่อล้านนะ
แต่ถ้าคุณเป็นโควิด สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสเสียชีวิตได้ ใช่
วันนี้เห็นเห็นภาพข่าวคุณอาร์ตพระสุทธิ์เขามีการฉีดวัคซีนแล้วแต่กลายเป็นเป็นกรณีกันขึ้นมา
กับคุณหมอที่อยู่ทางฝั่งของจันทบุรีหรือว่าทางฝั่งตะวันออก

เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม เรียกช่างผมกลับมา อ่า
โอเคกลับมานะครับอ้าวเมื่อกี้ว่ายังไงนะ

คืออย่างนี้คุณอาร์ตพศุตม์เนี่ยเขาก็เจอเคลียนคีย์บอร์ด
ต่อว่าแรงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาอะนะคะ
โดยระบุบอกว่าเรื่องที่เจ้าตัวได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรก
จากว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งหนุ่มอาร์ตก็มีการโพสต์รูปข้อความของผู้ที่ใช้บัญชีดังกล่าว
ที่มาคอมเมนต์กับเขาเขียนว่าดาราชื่ออาร์ตพระสุทธิ์

ขณะที่ฉันเป็นหมอประจำคลินิกทางเดินหายใจของโรงพยาบาลในจันทบุรี

คุณอาร์ตเขาก็เลยเขียนกลับไปบอกว่าฝากเช็คหน่อยนะครับ
เขาบอกเป็นหมอผวนก็ไม่ตรงตัว
ที่จันทบุรีแต่ทำไมไม่เข้าใจว่าคนที่ฉีดได้มีกฎอะไรบ้างพื้นที่เสี่ยงใครก็ฉีดได้แต่ต้องไปลงทะเบียนนะคุณหมออ่านข่าวสักนิดจะได้เข้าใจทุกอย่างสงสัยตรวจคนป่วยมากจนป่วยเองไหมจากนั้นไม่นานคุณอาร์ตก็ออกมาเขียนต่อนะคะ
บอกว่าเป็นหมอควรใช้คำพูดแล้วก็หาข้อมูลให้มากกว่านี้นะครับ
ถ้าจะทำให้กระทรวงสาธารณสุขเดือดร้อน เป็นหมอเนี่ยควรให้คำแนะนำที่ถูกต้อง
กับคนทั่วไปนะครับตอนด่าออกสื่อได้ตอนขอโทษก็คงออกสื่อได้เหมือนกัน
ก็มารับผิดชอบคำพูดของตัวเองด้วยแล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำ
บิดทวิตหนีไม่ใช่ทางออกนะครับ พี่อาร์ตบอกว่าอย่างนั้น
แต่รู้สึกคุณหมอเขาออกมาขอโทษแล้วคือเขาก็อาจจะไม่รู้มั้งว่าแบบ
คุณอาร์ตพระสุทธิ์เขาอยู่ทางสมุทรสาครเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเลยค่ะ
พี่อาร์ตเนี่ยตอนที่โควิดทางสมุทรสาครระบาดหนัก
เขาก็ไปลงทะเบียน เหมือนกัน นะก็ ในเมื่อมีประเด็นการเข้าใจอะไรผิดกัน
สมัยนี้แบบ อันนี้หน่อยเดี๋ยวก็เป็นประเด็นกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ใช่โซเชียลมันเร็วมากจริง ซึ่งวันนี้เขาบอกว่านอกจากหมอรามาติดแล้วบุคลากรทางการแพทย์เริ่มติดที่ศิริราชเริ่มติดสองคนแล้วตอนนี้ นะเป็นสองหมอจากศิริราชก็ติดโควิดแล้ว นะครับอ้าวโอเคนะฮะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของแมงมันเขาบอกว่าตอนนี้แมงมันเนี่ยราคาสูงมากนะฮะ
ตัวเมียเนี่ยกิโลละพันห้าร้อยบาท แมงมันนะผู้สื่อข่าวครับ เป็นไงวะแมงมัน
ก็ก็ได้มีการรายงานบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหยวนที่เชียงคำที่พะเยาหยวนนะฮะ
น่าจะเป็นหยวนตะบนหยวนนะฮะต่างพากันออกไปเก็บแมงมันนะฮะ
บริเวณข้างทางไปเก็บกันอย่างคึกคักนะครับเพราะว่าหนึ่งปีเนี่ย
มีโอกาสเก็บได้เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองที่สำคัญนะครับ
การจับแมงมันเนี่ยต้องใช้ครีมเนี่ยคีบนะหรือใช้ไม้ตะเกียบเนี่ย
จับขึ้นมาเพราะว่าแม่ของแมงมันจะคอยเฝ้าระวังแล้วก็จะกัดสิ่งที่ไปรบกวน
ถ้าเกิดคุณเอามือไปจับมันปุ๊บแม่มันจะกัดคุณเข้า นี่ไงนะฮะ
ว่ามันมาทำลูกมาเขามาทำลูกของมันทำไม มันโกรธ เนี่ยนะครับ
ก็เลยต้องใช้เครื่องมือจับนะฮะทั้งนี้แมงมันเนี่ยถือว่าเป็นของหายากนะครับ
รสชาติอร่อยใช้ทำอาหารได้หลากหลายชนิดทั้งที่เป็นไข่แล้วก็เอ่อ
ตัวเมียด้วยส่วนตัวผู้เนี่ยเขาไม่นิยมทานกันเท่าไหร่นะครับ
ที่สำคัญแมงมันตัวเมียราคาแพงมากเฉลี่ยแล้วนะครับ
ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อหนึ่ง กิโลกรัมต่อกิโล
ทางด้านแม่บ้านคนหนึ่งครับชื่อว่านัทริกานัทริกา
อายุสี่สิบปีเนี่ยก็บอกว่าสังเกตแล้วก็คาดการณ์ไว้อยู่แล้วนะว่าจะมีแมงมันเนี่ย
ออกมาให้จับเป็นอาหารโดยมีการสังเกตทุกทุกปีนะครับ
เมื่อใดที่ฝนตกแล้วแดดออกเดี๋ยวแมงมันมันจะออกมาเนี่ยนะฮะ
ก็คือเขาก็เลยต้องไปจับกันมาให้มันเป็นอาหาร
ซึ่งครั้งนี้เป็นรอบแรกที่แมงมันนั้นออกมานะครับ
ตนก็เลยอยากจะเก็บเอาไว้ทำอาหารให้คนในครอบครัวได้ทาน
แล้วแมงมันก็บอกอร่อยแล้วมีราคาที่แพง
กิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอย่างที่บอกไปนะฮะ อืม อื ม
ส่วนตัวผู้เขาก็จับนะเอาไปทำอะไรรู้ไหม
เอาไปเป็นอาหารไก่ อ่า อ๋อ
ตัวผู้ให้ไก่กินตัวเมียให้ให้คนกิน
เกิดเป็นแมงมันเลยนะ เกิดเป็นแมงมัน ก็มันจะ นั่นน่ะสิโดน

คือถ้าเกิดขนาดไม่ออกมาคนก็ต้องไปขุดกินนะแม่
อืมอ่าแต่มันก็เป็นเข้าใจนะมันก็เป็น
แต่อย่างนี้คือฝนตกหลายวันถ้าเกิดตกหนักหลายวัน
คนก็ยังไม่รู้นะมันออกอะต้องมันก็พอมันเล่นไฟมันก็จะไปอ่าไปแบบอยู่ตามหลอดฟงหลอดไฟ
คนก็จะเห็นคนก็จะเห็นคนก็จะค่อยตามว่ามันไปที่ไหนก็จะไปเจอรังมัน
โถไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะประสบการณ์หลังความตาย
ก็มีสาวมาแชร์ประสบการณ์วิญญาณออกจากร่างไป
หลังจากที่เขาเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจที่เสียชีวิตไปแล้วสามครั้งด้วยกันนะคะ
บนโลกออนไลน์หลังจากราเชลบอยส์ได้เล่าประสบการณ์ความรู้สึกหลังความตายของเธอ
ก็พบว่า เขามาเนี่ยรู้สึกอย่างนี้มาสามครั้งแล้ว
เคยป่วยเป็นโรคหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ
ซึ่งโรคดังกล่าวจะทำให้เกิดการบีบตัวที่เร็วขึ้นของหัวใจ
แล้วก็ทำให้เลือดเติมห้องหัวใจไม่ทันจนถึงขั้นหัวใจหยุดเต้น
เจ้าตัวก็เปิดเผยบอกว่าโรคนี้เนี่ยมันเป็นแล้วก็หายได้ยากมาก
มีครั้งหนึ่งหัวใจเต้นเร็วถึงสองร้อยสามสิบครั้งต่อนาที
แล้วมันก็หยุดเต้นลงในที่สุด
หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าวิญญาณของเขาหลุดออกจากร่าง
ฉันมองไม่เห็นสิ่งใดเลยนอกจากแสงสว่างสีขาว
แล้วก็ตัวของฉันเนี่ยค่อยเคลื่อนตัวช้าเข้าไปหาแสงที่อยู่ตรงหน้า
แต่ทันใดนั้นฉันกลับมองเห็นร่างตัวเองนอนอยู่ตรงหน้า
แล้วฉันก็ได้แต่คิดว่านั่นมันบ้าสุดๆไปเลยถึงมันจะแปลก
แต่มันก็ทำให้รู้สึกถึงความตายดีขึ้น
งานนี้ก็เลยมีชาวเน็ตคนหนึ่งไปถามเธอกลับนะคะว่า
ครอบครัวของราเชนมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
เมื่อเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเธอตอบว่า
พวกเขาคิดว่าฉันบ้าเมายาที่หมอให้ไม่ก็ขาดออกซิเจน
แต่ก็ผ่านมาหมดแล้วมันรู้สึกเหมือนกันทั้งสามครั้งเลย
ตอนที่อยู่บนเตียงผ่าตัดแล้วก็หัวใจหยุดเต้นจริง
เขาว่าอย่างนั้น มันมีอย่างนี้จริงนะใช่เป็นก็พูดอย่างนี้หมดเลย

อนี่โรงพยาบาลตำรวจนี่

มันบอกว่าเป็นเหมือนเราเป็นแค่จุดเหลือจุดจุด

นึกเคยซื้อไฟฉายที่เป็นเลเซอร์อย่างนี้ไหม

ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำมาวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งอย่างนี้

แล้วนางก็แบบว่าอยู่ดีนางก็คิดถึงแบบ

หลุดออกไปเออสายป่านอะ

หลุดไปหอคอยเหรอ

ไปไปทางนาฬิกาบิ๊กเบนแบบหลุดออกไป

วันหลังเครื่องบินเราไม่ต้องไปแล้ว
นางบอกนางหลับอยู่อุ้ยแล้วก็นางไปถึงนู่น
บิ๊กเบน หอคอยลอนดอน นางบอกอย่างนั้น

คืออันนี้ตอนนี้สถานการณ์ที่พม่า
ตอนนี้ก็ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แม้กระทั่งทูตที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะ

เพราะว่าแบบว่าถือว่าเป็นปริปักต่อรัฐบาล
อีกหนึ่งคนที่พวกเราคนไทยให้ความสนใจกันคือไปตะกล

วันนี้พี่สาวของไป๊ตะกลเนี่ยเขาได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ค
ระบุว่าตำรวจแล้วก็ทหารพร้อมรถแปดคัน
บุกเข้าจับกลุ่มไปตะคนนะฮะที่บ้านตอนเหนือของนครย่างกุ้ง
ช่วยกระจายข่าวนี้ออกไปหน่อย
เวลานี้สุขภาพของฉันแย่มากโปรดภาวนาให้ฉันด้วย
ด้านผู้จัดการส่วนตัวของไปตะกลนะก็ออกมาโพสต์ในธรรมนองเดียวกันว่า
ทหารพร้อมอาวุธได้บุกจับตัวเข้าไปตอนตีห้า
ซึ่งไปตะโกนกำลังป่วยอย่างหนักทำให้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายหลบหนีได้ทัน
ขอให้ทุกคนช่วยกันส่งข่าวต่อแล้วก็ร่วมกันภาวนาให้ไปตะกลปลอดภัย
โดยเมื่อวันที่หกเมษายนเนี่ยแป๊จักรุงได้โพสต์ว่า
บอกตอนนี้โดนปิดไปแล้วพร้อมแล้วก็บอกว่า
พร้อมทั้งภาวนาให้เมียนมาร์เนี่ย

และกล่าวขอโทษพี่น้องประชาชนที่ตนอาจจะไม่ได้ร่วมลงถนน นะฮะ
แล้วก็อารยะขัดขืนเหมือนก่อนช่วงหน้านี้แล้ว
ก็คือณตอนนี้เขาโดนจับไปไปเที่ยว
ก่อนหน้านี้เขามีข่าวมาว่าเขาหายไป
แต่ก็ไม่ได้หายไปสักพักเขาออกมา
รู้สึกจะป่วยป่วยป่วยหนักพอสมควร
แป๊บนึง ดูไอจี อืม เดี๋ยวเรา ดูข้อมูลกัน ไปแล้วหลุดหลุดลอย

หายไปเลยเนี่ยเพจนี้ไม่พร้อมใช้งาน

ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออก็เรียก

เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูคุณณเดชน์หน่อย

อ้าวคุณณเดชน์ยังไงคะ ณเดชน์เรียกได้ว่าเป็นหลายๆคนมีการแชร์คลิปที่ณเดชน์ขี่มอเตอร์ไซค์กัน
แล้วก็แบบโอ้แบบว่าคนอะไรมันหล่อเนอะเป็นขวัญใจของหลายคนนั่นแหละ
สำหรับณเดชน์คูกิมิยะซึ่งก่อนหน้านี้ได้บิดมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่ภูเก็ต
แต่ความพีคคือเจ้าตัวไม่ได้ใส่รองเท้าที่เราพูดกันในรายการไง
ล่าสุดแม่แก้วก็ได้โพสต์ภาพลูกชายถอดเสื้อกล้ามแน่น

นี่ หล่อเนอะ คุณแม่ถ้าวิ่งอย่างนี้
เช้าทำไงอะวิ่งอย่างนี้ตอนเช้าขอ

เริ่มสองคนที่น่ารักสุดๆคือเนี่ยณเดชน์กับมาริโอเนี่ยมันเริ่มต้นมายังไงก็เหมือนเดิม ใคร ไม่ใช่น้องพลอยเหรอคะ น่ารัก
ไปเกี่ยวอะไรกับเขาว่าไปถึงนั้นได้ไง เกี่ยวนู่นแองจี้ก็พูดมา ก็คุณแม่คุณแม่

น้องทอยเอยเขาก็เสียใจ

อันนี้เป็น อันนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์อันดับต้นๆเลย

พวกนี้มันคือแบบโอ้โห เขาก็ดัง

โอเคป้าต่อ ธัญญา

ของเบลกับดิวนะคะสำหรับ
ชัญญาธรรมดะอดีตคู่กรณี
ของสาวดิวอริสราล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
บอกว่าขอนอกเรื่องโควิดนิดนึงนะคะขอโพสต์ครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย
เพราะเริ่มรำคาญแล้วจะไม่ย่อชื่อด้วยอยากชัดเจนค่ะ คุณมดดำ
คุณต้องหยุดในการคุณต้องหยุดในการที่คุณจะเปิดโทรศัพท์
แล้วทีเวลาตัวเองเวลาตัวเอง อ๋อหนุ่มชั่วสุดเธอน่ะเริ่มชั่วสุด ผมก็ไม่เคยทำอย่างนั้นนะ เห็นไหมเห็นไหม
อมรับอะไรบ้างฮะ หนุ่มถ้าหนุ่มจับโทรศัพท์ก่อนเป็น อะไรอะไรไม่เห็นเกี่ยวเลย
ผมเนี่ยเปิดนะไม่เคยเปิดไอ้ไอ้จงเสียงเสียงดัง
ฉันลืมปิดเสียงอเมอ่านต่อลูกน้องสาว
นี่คือเขาบอกว่าเขาอยากชัดเจนมาก
ช่วงนี้เนี่ยชันโดนเอาชื่อมาโยงตามแฮชแท็กในทวิตเตอร์
ตามโพสต์ในคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับดิวเยอะมาก
นี่เราต้องมีสมาธิมากเลย
อ่านไป แม่งกวนประสาท
เขาบอกว่าเขาต้องตามโพสต์ในคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับดิวเยอะมาก
ขอร้องให้เลิกนะคะมันผ่านมานานมากแล้ว
เขาว่ายังไงคุณหนุ่มฮะข่าวนี้มันเป็นยังไงฮะ
อ้าว ก็นี่ไงก็เขาก็เล่าอยู่นี่ไง ไม่ฉันอยากจะรู้

เล่าไป อ้าวอะไรกันเนี่ยสองคนนี้
ถ้าจะให้พี่หนุ่มสรุปเดี๋ยวได้ประเด็นใหม่

เขาจะไม่พูดถึงแล้วใช่ เขาจะไม่พูดถึงแล้ว
แล้วก็ขอความร่วมมือทุกคนว่าอย่ายกเรื่องนี้ขึ้นมา
ฉันไม่อยากมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาอีก
ไม่ว่าทางไหนก็ตามขอนะคะขอร้องทุกคนด้วยค่ะ
ส่วนดิวเนี่ยไม่ต้องส่งมาขอบคุณอะไรเรา

แต่เราคำไหนคำนั้นต่างคนต่างอยู่
ไม่ว่าจะเธอจะไปทำอะไรใคร
หรือใครจะไปทำอะไรเธอมันไม่เกี่ยวกับเรา

มันมีปุ้มปุ้ยกับดิวอีก

ไม่ใช่ปุ้มปุ้ยเขาออกมาพูดชัดเจนแล้ว

ก็คือเขาบอกว่าพูดกับน้องเบลนั่นแหละ
คือเหมือนเหมือนประมาณว่ามันจะมีข้อความแชท
เบลเขาออกมาก่อนหน้านี้ถูกไหมคะ

ก็มันไปตกที่ปุ้ยมันไปตกที่ปุ้ย

ส่งข้อมูลส่งข้อมูล อันนี้ไปหรือเปล่า

แต่ว่าตัวเขาเองเหมือนเขาส่งหาเพื่อน
แล้วตัวเองก็คงแบบลืมตัวดันแบบไปแชร์
แบบว่าส่งไปหาเบลอะไรประมาณอย่างนี้
ส่งผิดอะเพื่อนเที่ยวกันนะเธอส่งผิดว่างั้น

คือเขาไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาเอาเบลเอามาลงหรืออะไร

พวกเขาน่าจะต้องกักตัวกันได้แล้ว

ดิวกักยังดิวกักอยู่แล้วดิวกักอยู่แล้ว

คงเมื่อก่อนคงเป็นแก๊งเที่ยวกันอย่างเงี้ย เขาเสียกันยังไง
เขาไปเจอกันที่ไหนเอ้าเขาก็ไปตามผับตามบานเนี้ย

คือคือคนส่วนใหญ่ชาวเน็ตก็จะไปแบบว่าไปลองเช็คกันมา
เหมือนประมาณว่าดิวเนี่ยเขาเคยแบบไปรู้จักกับกวิน

ที่เธอเนี่ยเป็นคนมาเขียนว่าเขาก็บอกว่าตัวเขานั่นแหละ
แต่คือเอาง่ายเขาส่งผิด

เขาก็เหมือนคุยกับเพื่อนอะ

เห็นอะไรกัน สวยและรวยมาก
อะไรไงก็นุ่นก็สวยแล้วรวยมากถอยรถหรูยี่สิบล้าน
อยู่ไหนสคริปต์ อะเอาภาพมาดู ดูดูด้วยภาพไม่ต้องดูที่สคริปต์ เออดูรถหน่อย
นี่ เฟอร์รารี่ โรม คุณในวอลเหรอ ยี่สิบเอ็ดล้าน
ก็ซื้อได้ไหมทำงานขนาดนั้น Make a bed of green, the top of
แล้วล่าสุดคุณไอ้อภิษดาใช่รถพี่ไอซ์ไหมคะอันนั้น
ใช่พี่ไอซ์เพิ่งลงรูป
ป้ายแดงเลยที่เขาลงรูปของพี่ไอ้อภิษดา

เห็นคนเขียนในคอมเมนต์ว่าตำเลยแม่ตำเลยแม่ นั่นน่ะสิอืม
รถอย่างนี้คือมันมีราคาเดียวกันไหมคะหรือว่าแล้วแต่สเปค
มีแล้วแต่ รุ่น ก็ คงแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สเปค
สีก็สมมุติแต่ละสีก็ราคาไม่เท่ากันใช่ไหม

คุณคุณอยากจะได้เบรกเซรามิกคุณอยากจะได้

ชุดแต่งแบบนั้นเขาก็จะแบบอัพอัพราคาขึ้นไป
แต่เขาจะมีราคาตัวรถมาตรฐานอะไรอย่าง

ซื้อมาฉันว่านางจะไปขับที่ไหนนางก็ต้องใช้รถตู้อยู่ดีแหละ

คุณไอวอลเวลาไปไหนนางก็ชอบไปเยอะๆเหมือนกันนะ

คุณไอวอลเวลาไปไหนไปเพื่อนเยอะเพื่อนนางเยอะ
เชื่อว่าวรนุษย์ซื้อมาชื่อว่าใช้ได้ไม่กี่ครั้ง

ไปพักกันแป๊บนึงค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวกลับมาครับ
ไม่ต้องไปไล่แล้วนะว่าใครติดโควิดบ้างเนี่ยติดมาเรื่อยเลยเนี่ย

เจ้าบ่าวเจ้าสาวบุรีรำติดโควิด
แขกเสี่ยงติดเชื้อสี่ร้อยแปดสิบสี่คน
ก็ก็เดี๋ยวนี่ฉันดูอยู่ว่าใครติดโควิดเธออย่าตบให้หนุ่มกันทำไมฉันอ่านข่าวอีกแล้ว
ผมก็พูดตั้งเยอะตั้งแยะจนคอผม วันนี้เราก็พูดกันเยอะนะ

ที่คุณลิเดียไง ลิเดียลิเดียความทิพย์สงการทิ้งตั๋วสามสิบใบ
นางไม่ไปแล้วสามสิบใบนางทิ้งเลยไหนจะคิดว่า
เขาโพสต์อินสตาแกรมของเขาคุณลีเดียน่ะว่า

เห็นไอจีเขาไงก็เลยรู้ว่าแบบเขาแบบตั้งใจจริง
เขาแพลนว่าเขาจะไปภูเก็ตกันเขาบอกว่าเลื่อนมาเนี่ยไม่รู้กี่รอบแล้ว

แต่พูดถึงก็ดีนะคือแบบตอนนี้คือ

ถ้าสมมุติเราพูดตรงมันไม่ควรเดินทางหรอก

ตอนนี้ดาราก็ไปภูเก็ตกันเยอะนะแม่

เพิ่งไปนะมันซื้อตอนแรกมันเตรียมจะไปภูเก็ตก็ต้องหยุดก่อน

คุณผู้ชมไปไหนก็ดูแลตัวเองนะคะ

บ่อยทำความสะอาดร่างกายกันด้วยนะคะ นะครับ
โอเคหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันศุกร์นะครับ

สวัสดีค่ะ